เอาล่ะนอกจากนี้ไปทานขนมกันบ้างดีกว่า
ถ้าเอ่ยชื่อขนมนี้มาบางคนก็รู้จักแต่บางคนก็ไม่รู้จัก

เออไม่รู้จักอะ เห็นไหมงงใช่ไหมล่ะ
ขนมอีตุ๋ยคือขนมอะไรเดี๋ยวจะพาไปดูหน้าตามันหน่อยนะครับ

ไข่หง เป็นยังไงล่ะนึกออกเลยใช่ไหมล่ะ

ก็บางที่เขาเรียกอีตุ๋ยนี่
อย่างที่นี่เขาเรียกกันว่าขนมอีตุ๋ยนะครับโอ้โหชาวบ้านเขาเรียกกัน
หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งบางคนเขาเรียกแบบนี้ว่าสาระเป๋าทอดโรยงา
เห็นแล้วก็อยากลิ้มลองกันละทีร้านนี้อยู่ริมถนนหลวงพ่อเจ้าริมน้ำอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย

โดยขนมทั้งสองอย่างนี้เป็นขนมโบราณทำจากแป้งข้าวเหนียว
ซึ่งไส้ของขนมอีตุ๋ยจะเป็นมันเทศและเผือกกวน
แต่ว่าถ้าเป็นขนมไข่หงมันจะต่างออกมานะน้องใบตอง

ก็คือไส้ของมันก็จะเป็นถั่วเขียวกวน

ลูกสิบบาทลูกใหญ่อย่างนี้
นอกจากจะมีขนมอีตุ๋ยแล้วก็ขนมไข่หงนะยังมีขนมอย่างอื่นอีก
นี่เขาเรียกว่าขนมไข่หงหรือเปล่าเนี่ย

เต่าไข่นกกระทาอะไรแบบนี้คือเอากลมเนี่ย

ถ้ามันไส้เล็กนิดเดียวก็จะได้ยินเยอะหน่อย
ไส้น้อยมันก็จะคลุก
แต่ถ้าไส้หนาเนี่ยโอ้โหจะไม่ค่อยได้ยิน

กัดเข้าไป เขาจะให้เราเขย่าก่อนไหม

ไปทานช่วงที่มันร้อนอุ่นหน่อย

ใช่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูแบบขนมโบราณด้วยนะ

จริงแล้วเราก็หาทานกันได้ง่าย

ที่มันอร่อยเนี่ยก็ต้องเราแนะนำเท่านั้น
ไข่หงอะไรอย่างนี้ก็ทานกันดูได้นะคะ